ทุจริตพันล้านปปชฟัน
นายพลตำรวจหัวประมูลโครงการจัดซื้อจักรยานยนต์ไทเกอร์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หากจำกันได้
ตำรวจนี้เขามีการจัดซื้อรถจักรยานยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย เอ่อ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คัน
มูลค่าในการจัดซื้องบประมาณตอนนั้นนะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นหกร้อย บาท
เป็นรถจักรยานยนต์สายตรวจยี่ห้อหนึ่ง
ซึ่งดิฉันยอมรับว่าดิฉันเคยเห็นและดิฉันตั้งข้อสังเกตว่า
รถจักรยานยนต์นี้เป็นยี่ห้อที่ไม่ค่อยได้รับความนิยม
เอามาใช้และ ถ้าเสียจะเอาไปซ่อมที่ไหนดิฉันเคยคิด ครับ
แล้วก็เป็นจริงครับเพราะว่าเสียแล้วไม่มีศูนย์ซ่อมในบ้านเรา
กลายเป็นว่ารถจักรยานยนต์เหล่านั้นกลายเป็นซากศพกลายเป็นเศษเหล็ก
ที่ไปจอดทิ้งไว้ในสุสานของตำรวจ
ในสุสานคือสถานีตำรวจพันกว่าแห่งทั่วประเทศนะครับ
กลายเป็นว่าปัจจุบันนี้
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ได้ทำหนังสือแจ้งไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอให้พิจารณาโทษทางวินัยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนสี่คน
ภายหลังจากคณะกรรมการปปชมีมติเอกฉันเก้าต่อศูนย์เสียง
ชี้มูลความผิดพลตำรวจโทประชินวารีรองเจรตำรวจ
กับพวกรวมอีกสิบสามคน
ร่วมกันทุจริตจัดซื้อรถจักรยานยนต์สายตรวจรุ่นไทเกอร์
พร้อมอุปกรณ์จำนวนกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน คันตามที่ผมบอกไป
ตามฐานความผิดทุจริตต่อหน้าที่และผิดพรบหัวประมูล
กระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ

ว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ
โดยกรรมการปปชมีความเห็นว่าการกระทำของพลตำรวจโทประชิน

พลตำรวจตรีสมพงศ์น้าเจริญ
พลตำรวจตรีอิทธิพลพิริยพินโย
และพลตำรวจตรีสัจจะคดฮิรัน
มีความผิดทางวินัยร้ายแรงนะครับ

ท่านยังรับราชการอยู่
ท่านเกษียณอายุราชการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับขณะที่พันธ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนภง

ขึ้นมาตรวจสอบเป็นการภายในอีกครั้ง จากนั้นจะเสนอบทลงโทษให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาสั่งการนั่นเองนะครับ ค่ะสำหรับคดีดัง
ปปชชี้มูลความผิดไปแล้วค่ะ

แต่ว่า ผู้ที่ถูกกล่าวหาได้ยื่นร้องใช่ครับ
ขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมการปปช.
และขอให้พิจารณาในประเด็นของความเสียหาย

แต่สุดท้ายกรรมการปปชมีมติ
ยื่นคำชี้มูลความผิดตามมติเดิมค่ะ
โครงการดังกล่าวเป็นการกำหนดคุณสมบัติรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีการเลือกรถจักรยานยนต์ยี่ห้อนี้รุ่นนี้
แต่ปรากฏว่าภายหลังตรวจสอบไป
ก็กลับกลายเป็นว่าไม่พบว่าเวลาเสีย

ไม่มีศูนย์ไม่มีอะไรในประเทศไทย

รถเหล่านั้นก็ถูกทิ้งร้างไว้ทิ้งค้างไว้
พอเสียแต่อุปกรณ์บางอย่างนำเข้าไม่ได้แล้ว
ไม่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ซ่อมไม่ได้สรุป